คุณผู้ชมคะตามความคืบหน้าเรื่องนี้หน่อยค่ะ

กรณีสองสามีภรรยาใช้รถพยาบาลฉุกเฉินขนยาบ้าสองล้านเมตร

คนที่ขับรถพาทั้งสองคนหนีนะคะ
ก็คือในไอซ์เนี่ยไปรวบตัวได้ที่จังหวัดฉะเชิงเซาค่ะ
ครับ นี่แหละค่ะ
นายไอซ์นะคะชานรงค์พุทธเจริญค่ะ
เมื่อช่วงบ่ายนี้เองที่ฉะเชิงเซาตำรวจเนี่ย

เป็นคนขับรถกู้ภัยที่พาสองสามีภรรยา
ที่เอารถพยาบาลขนยาบ้าสองล้านเมตรนะคะ

พ่อของในไอซ์เนี่ยขับรถคันนี้มานะคะ
แล้วก็ข้างในมีผู้หญิงอุ้มเด็ก
ผู้หญิงวัยรุ่นอีกหนึ่งคนมาในรถด้วยตำรวจตามไปจับได้ในปั๊มน้ำมันค่ะ
พ่อของในไอซ์บอกว่าเขาเกลี้ยกล่อมให้ลูกมอบตัวก็นัดรับกันตรงนี้
แต่ว่าถูกจับกลุ่มได้ก่อนเนี่ยค่ะก็ตำรวจฉะเชิงเทรานะคะ
เนี่ยค่ะ และล่าสุดค่ะชุดสืบสวนภาคสอง
ก็จับกุมได้ค่ะนายจิรายุทธคงดีและนางสาวทิพวรรณชัยเสนาสองสามี
ภรรยาเจ้าของรถพยาบาลค่ะไปจับได้ที่บ้านพักหลังหนึ่ง
ที่กองบัญชาการตำรวจภูทรภาคสองค่ะ
คือสองคนนี้เนี่ยหลบหนีมาพร้อมกับในไอซ
แล้วก็ระหว่างทางก็แยกย้ายกันไปนะคะ
อันนี้ก็คือจับได้ทั้งหมดแล้วค่ะ